การต่อไปนี้ก็แหมพอมีดราม่าเรื่องของครูกับนักเรียนมันก็เกิดขึ้นตามมา
ที่ชนบุรีเนี่ยมีภาพนี้คุณผู้ชมเด็กกินถาดหลุมเอามือจกข้าวเข้าปาก
คำถามคือทำไมต้องใช้มือในการจกข้าวเข้าปาก

คุณครูนั่งดูเด็กใช้มือกินข้าวได้อย่างไร
เหตุการณ์นี้นายอำเภอศรีราชาชนบุรีเห็นภาพ
นายอำเภอชื่อว่าคุณดงพลรุจิธรรมทัศน์
สั่งการให้ตรวจสอบว่าภาพนี้ทำไมเด็กต้องใช้มือเปิบกินข้าว
แต่เขามีการอ้างว่าเพราะคุณครูขายช้อนให้กับนักเรียน
แล้วคำถามคือเด็กมันจะมีเงินมาสักกี่บาทวันหนึ่ง

คือมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าจะได้เด็กจะได้ไม่ลืมอะ อ่า

ต้องใช้มือจกข้าวอย่างนี้เหรอฮะนะฮะ
อันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านเขาคันทรง
ผู้ปกครองเอ่ยประชาชนเอ่ยก็เข้าไปแสดงความเห็นกับภาพเหล่านี้มากมายนะครับ
นักข่าวลงพื้นที่ไปไปดูความคืบหน้าของเรื่องนี้ที่โรงเรียนต้นเหตุ
ติดตามคุณครูมาที่อ้างว่าเป็นคุณครูที่ขายช้อนให้กับนักเรียน
ก็เจอคุณครูท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ยอมรับว่ามีการขายช้อนให้กับนักเรียนจริง
ซึ่งคุณครูเป็นคนขายพลาสติกเนี่ย
คุณนึกภาพนะไอ้ช่อนขาวอะนะถ้าจะซื้อนะบาทนึงนะ
แต่ถ้าเกิดอยากได้ช้อนอลูมิเนียมเนี่ยเงินเงินเนี่ยห้าถึงสิบบาทนะฮะ
โดยขายให้เฉพาะเด็กชั้นมัธยม
เนื่องจากช้อนของโรงเรียนเนี่ยที่ให้ใช้เนี่ยมันหายไปเยอะอืม
จนกระทั่งโรงเรียนต้องบังคับให้เด็กเอาช้อนมาเองจากที่บ้าน
แต่มันก็เกิดปัญหาบางวันเด็กไม่ได้เอาช้อนมานะฮะ
แล้วก็เลยเอาช้อนไปขายเอาใครจะซื้อช้อนบ้างใครไม่มีเอาหนึ่งบาทนะลูกนะ
เด็กไม่มีเด็กก็กินมือไปนะฮะ
ส่วนภาพที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน
แต่ก็ต้องขอยอมรับผิดและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แท้จริงแล้วคุณครูบอกว่าไม่ได้เจตนาจะให้เกิดภาพเหล่านี้
แต่พอเกิดขึ้นแล้วคุณครูต้องขอน้องรับผิดนะครับ
ในขณะที่พระมหาวีระธรรมเตโชเจ้าวาดวัดเขาคันทรง
แล้วก็เป็นกรรมการสถานศึกษาเองท่านก็บอกว่าก็ทราบเรื่องแล้วเป็นห่วงเด็กเหมือนกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยแนะนำเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนเอาไว้หลายต่อหลายครั้ง
แต่ก็ดูเหมือนว่าแหมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเด็ก
ยังคงต้องทนใช้ชีวิตกันสภาพเดิมเนี่ย
ต่อไปจะสนับสนุนให้เด็กและคุณภาพชีวิตของเด็กรวมทั้งโรงเรียนให้มันดีขึ้น
เด็กน้อยบางทีก็ต้องลืมมันก็มีการลืมช้อนบ้างเป็นธรรมดา
ถ้าเกิดว่าคุณครูมีกระจายก็เอาไปก่อนแล้วกันนะลูก
ช้ช้อนไปก่อนไม่ใช่ปล่อยให้เอามือแบบจกกินอย่างนี้นะ